เรียนท่าน ประธาน ในที่ประชุมที่เคารพครับ ผมปิยบุตรแสงกนกกุลในฐานะผู้ชี้แจงครับ
ผมขออนุญาตใช้เวลาสักเล็กน้อยก่อนตอบคำถามก่อนที่จะไปถึงสมาชิกท่านสุดท้าย
แล้วผมจะอภิปรายสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ จำเป็นต้องใช้เวลาอย่างยิ่งครับท่านประธาน
เพราะว่าวันนี้มีเพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะจากฝั่งสมาชิกวุฒิสภา อภิปรายพาดพิง
ถึงผมเป็นการส่วนตัวหลายครั้งต่อหลายครั้งและก็มีการตั้งคำถาม
ถามถึงเนื้อหาต่างๆว่าร่างแบบนี้มาได้อย่างไรคิดว่าเพื่อความเป็นธรรมของกรณี
ผมจำเป็นต้องใช้เวลาชี้แจงครับท่านประธานครับและก็ได้รับน้ำใจจากท่านประธานวิปรัฐบาล
ท่านนิโรธสุนทรเลขา เสนอว่าจะ จัดสรรปันส่วนเวลาในซีกของรัฐบาล
ถ้าหากเวลาเกินมาต้องขอบคุณในน้ำใจของท่านมาณที่นี้ด้วยครับ ท่านประธานครับ
ผมฟังมาทั้งวันจะสังเกตได้เลยนะครับผมแทบไม่ได้ลุกไปไหนเลย
มีไปเข้าห้องน้ำอยู่สามครั้ง มีไปรับประทานอาหารอยู่หนึ่งครั้ง
แล้วก็นั่งฟังท่านสมาชิกวุฒิสภาพูดทุกคน แล้วก็จดบันทึกเอาไว้เต็มไปหมด
ผมให้เกียรติและเคารพท่านในฐานะท่านเป็นสมาชิกรัฐสภา
แม้วันนี้ท่านจะพูดพาดพิงถึงผมเรียบร้อยเสร็จแล้วท่านก็เดินทางกลับที่พักอาศัยและรอมากดปุ่มโหวตพวกนี้ก็ตาม
ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยถ้าท่านมีเวลาลองไปสละเวลาฟังสักนิดหนึ่ง
เราถึงจะได้สื่อสารกันรู้เรื่องอย่างตรงไปตรงมาครับ ท่านประธานครับ
ผมฟังมาตลอดทั้งวัน ผมคิดว่าไม่มีใครอดทนพอๆกับผมหรอกครับ
ผมฟังแล้วนึกว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจผู้เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
หลายเรื่อง ไม่ได้พูดถึงตัวบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเลย
ในขณะที่ผมอภิปรายนำเสนอผมไม่ได้พาดพิงใครเป็นกรณีส่วนบุคคล
ผมพูดในฐานะวุฒิสภาเป็นองค์กรที่อยู่ในรัฐธรรมนูล
แล้วข้อเสนอนี้ต้องชี้แจงแสดงเหตุผลครับว่าเราทำไมถึงเสนอยกเลิกวุฒิสภาแล้วให้เป็นสภาเดี่ยว
นี่คือเหตุผลที่ผมพูดถึงวุฒิสภา แต่ผมไม่เคยจำเพาะเจาะจงไปสวชื่อนั้นสวชื่อนี้ไม่มีเลยครับ
พูดในฐานะวุฒิสภาเป็นสถาบันการเมืองที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตไล่เรียงตอบคำถามไปทีละท่านทีละท่าน
ขอท่านล่าสุดก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้สดสดร้อนร้อน
ขออนุญาตเอ่ยนามท่านคือท่านเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา
จริงคนในครอบครัวผมคนหนึ่งเคยเลือกท่านนะครับตอนท่านเป็นสวสี่สิบนะครับ
แต่วันนี้ก็ขออภิปรายท่านสักนิดหนึ่ง อภิปรายตอบคำถามท่านสักนิดหนึ่งครับ
ท่านอธิบายอภิปรายหลายต่อหลายอย่างเต็มไปหมดครับ
หาว่า คิดว่าผมใช้ถ้อยคำรุนแรง ในหลักการและเหตุผลที่ผมเขียนมา
แต่ท่านลองเปรียบเทียบสิครับ เทียบไม่ได้กับถ้อยคำที่ปรากฏในคำปรารภของรัฐธรรมนูญ หกสิบ เลยครับ
ถ้อยคำในคำปรารภรัฐธรรมนูญหกสิบนี่รุนแรงกว่าเยอะครับ
ของผมนี่เขียนจากสถาบันการเมืองที่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญ
และที่สำคัญกว่านั้นครับกระบวนการที่เราริเริ่มทั้งหมด
แล้วเราร่างเสร็จแล้วเราก็ไปรณรงค์กับพี่น้องประชาชนจนเข้าชื่อกลับมาได้นั้น
เราทำตามกระบวนการในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งหมด
เราทำตามตามช่องทางของรัฐธรรมนูล
หมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าชื่อเสนอได้
โดยใช้รายชื่อมากกว่า ห้าหมื่น คน
แล้วท่านก็กล่าวหาผมว่านี่ผมวางแผนการต่างนานา
ฟังแล้วบางทีก็ตกอกตกใจครับว่าโอ้โหผมนี่มีอิทธิฤทธิอิทธิเดชขนาดนั้นเหรอครับ

ปืนสักกระบอกก็ไม่มียิงยังไม่เป็นเลยครับ
ทุกวันนี้มีแต่ความรู้ มีแต่ข้อเสนอ
ทำราวกับว่าผมคุมกองทัพและจะยึดอำนาจ
ล้มล้างระบอบการปกครองได้ง่ายๆอย่างนั้นแหละ
อำนาจทางกฎหมายผมก็ไม่มี
สิทธิทางการเมืองผมก็โดนตัดไปเรียบร้อย
แล้วท่านก็มากล่าวหาว่าผมร่างโดยหวังผลประโยชน์
ท่านลองดูสิครับมีสักมาตราไหน
นิรโทษกรรมการตัดสิทธิ์ทางการเมืองของผม
ท่านลองดูสิครับมีมาตราไหนสักมาตราไหมครับ
ที่บอกว่าพักอนาคตใหม่ที่ถูกยุบให้ฟื้นกลับมาใหม่
ท่านลองดูสิครับผมนิรโทษกรรมตัวผมเองไหม
ต่อให้ร่างนี้ผ่านผมก็ยังถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่ครับ
ก็ผมไม่ได้สนใจว่าอยากจะเป็นสสหรืออยากจะเป็นสว
ผมแค่นำข้อเสนอที่มันควรถูกต้องตามหลักการประชาธิปไตย
แล้วมันจะปรับปรุงให้บ้านเมืองของเราดีขึ้นและมันเดินหน้าต่อไปได้
ก็เอามาเสนอให้สภาพิจารณาก็เท่านั้นเอง
ไม่มีผลประโยชน์ใดทั้งสิ้นครับ
เช่นเดียวกันครับ เพื่อนสมาชิกท่านเสรีสุวรรณภานนท์
ก็กล่าวหาว่าผมจะคิดพล็อตเรื่องจะเตรียมไปยุโยงปลุกปั่น
เดี๋ยวพอร่างไม่ผ่านก็เอาไปปั่นกระแสต่าง
ผมเรียนท่านประธานครับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
เราเริ่มรณรงค์กันในวันที่หนึ่งเมษายน
เสร็จแล้วเอามาส่งท่านประธานท่านเลขาประธานรัฐสภาเป็นผู้ไปรับ
ในวันที่สามสิบมิถุนายน
แล้วร่างก็มาบรรจุกันตามวาระตามลำดับในวันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน
ผมมีอำนาจอะไรไปกำหนดครับว่าจะให้เข้าวันไหน
ผมจะไปตัดสรุล่วงหน้าได้อย่างไรครับว่ามันจะเข้าวันนี้
แล้วเหตุการณ์ทางการเมืองข้างนอกจะเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่อำนาจผมในการบรรจุวาระนะครับ
ราวกับว่าผมเป็นประธานสภาผมอยากจะเลือกวาระการประชุมได้อย่างนั้นแหละ
เช่นเดียวกันครับท่านกล่าวหาผมต่างๆนานาว่าจะไปยุยงปลุกปั่น
เตรียมการที่จะไปปลุกระดมให้คนออกมาวุ่นวายหากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านอีก
ผมเรียนท่านสั้นง่ายแบบนี้ครับ
คำพระคำภาษาพุทธเขาพูดกันว่าเถยจิตครับ
คนไหนคิดไม่ดีก็มักจะคิดว่าคนอื่นคิดแบบตนเองนั่นแหละครับ

ผมไม่เคยไปคิดวางแผนอะไรอย่างที่ท่านว่าเลย
แต่ท่านคิดได้สลับซับซ้อนกว่าผมนี่คือเถยจิตชัดๆครับ
ท่านประธานครับท่านยังชี้แจงแถลงไขต่อไปครับว่า
ผมไปกล่าวหารุนแรงกับท่าน
อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะครับท่านไปกดบันทึกเทปวันนี้ได้เลยครับ
ไม่มีตรงไหนผมพูดในเรื่องส่วนตัวสักเรื่อง
ผมพูดวุฒิสภาในฐานะสถาบันการเมือง
ถ้าหากจะโทษผมว่าทำไมพูดถึงวุฒิสภาไม่ดี
ท่านไปโทษคนร่างรัฐธรรมนูญหกสิบครับ
เขียนที่มาของท่านแบบนี้ทำไมท่านถึงต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์
ต่อไปครับ ท่านพูดจาว่า ท่านไม่ได้เอ่ยชื่อผมโดยตรงหรอกครับ
แต่ตอนท่านอภิปรายท่านจ้องหน้าผมเขม็งเลย
ว่าครูบาอาจารย์ทำไมไม่รักลูกศิษย์นี่เป็นทั้งลูกนี่เป็นทั้งศิษย์
ท่านครับวิธีที่ท่านคิดแบบนี้แหละครับ
มันถึงทำให้ความแตกแยกความแตกต่างทางความคิด
อายุอานามของท่านก็น่าจะเป็นพ่อคนอยู่แล้ว
ย่อมเข้าใจดีครับว่าเด็กรุ่นใหม่เขาคิดกันอย่างไร
เขามีความคิดความเชื่อความฝันอย่างไร
มันก็เหมือนกับพวกเราตอนเราเป็นรุ่นคนรุ่นใหม่คนรุ่นเยาวชนตอนเราเป็นเด็กวัยรุ่นนี่แหละครับ
แล้วก็คิดไม่เหมือนคนรุ่นก่อนครับ
แล้วเราก็ไม่มีใครมาสั่งมาสอนด้วย
แต่มันเป็นรุ่นจากรุ่นหนึ่งที่มันคิดไม่เหมือนคนรุ่นก่อนแน่ๆตรงกันข้ามท่านจะมาบอกว่าผมเป็นคนยุยงปลุกปั่นเสี้ยมสอนต่างๆนานา ท่านต้องเปิดใจรับฟังเขาครับว่าอะไรที่ทำให้เขาคิดแบบนี้
แต่ถ้าท่านคิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่าเขาไม่มีสติปัญญาที่จะคิดได้

อย่างนี้มันก็คุยกันไม่รู้เรื่องครับ
และก็จะยิ่งทำให้ความห่างกันระหว่างรุ่นกับรุ่น จะแยกออกไปมากยิ่งขึ้น
ตรงกันข้ามครับท่านประธาน
ผมเองพยายามใช้ทุกวิถีทางทุกความสามารถที่จะพยายามให้รุ่นที่แตกต่างกันสองรุ่นนี้
หาพื้นที่ปลอดภัยที่จะสนทนาพูดคุยกันได้
แล้วทั้งสองรุ่นก็จะต้องยอมรับกันว่าไม่มีใครได้ทั้งหมดไม่มีใครเสียทั้งหมด
แล้วเราก็จะกลายเป็นเพื่อนร่วมชาติอยู่ในแผ่นดินนี้ด้วยกันเราหนีไปไหนกันไม่พ้น
นี่คือหนทางที่ถูกต้องต่างหากครับ ไม่ใช่คิดแต่ว่าคนนั้นเสี่ยมคนนี้สอนคนนั้นสั่งคนนั้นยุคนนี้แยง
ก็ถ้าเป็นแบบนี้ ความขัดแย้งก็ไม่มีวันไม่มีจบไม่มีสิ้นครับ

ข้อเสนอแนะต่างๆที่ท่านว่ามาหลายเรื่องนะครับผมขอชี้แจงต่อเนื่องไปดังนี้นะครับ
ข้อเสนอนะฮะ ที่บอกว่า บทบัญญัติ ที่ผมเขียนขึ้นมาเนี่ย
ว่าให้สส ไปดำรงตำแหน่งอยู่ในกรรมการนั้นอยู่ในกรรมการนี้
แล้วมันไปขัดกับรัฐธรรมนูลที่บอกว่าสสห้ามดำรงตำแหน่งต่างๆ
ท่านครับหลักกฎหมายพื้นฐานง่ายครับ
ในเมื่อกฎหมายมันสักเท่ากัน มาตราที่ท่านว่าก็เป็นอยู่ในรัฐธรรมนูญ
มาตราที่ผมกำลังจะแก้เสนอแก้ก็อยู่ในรัฐธรรมนูล
รัฐธรรมนูลกับรัฐธรรมนูลศาสตร์กฎหมายเท่ากันครับ
วิชานิติศาสตร์ปีหนึ่งหลักกฎหมายทั่วไปน.
บอกเอาไว้เลยครับว่าถ้ากฎหมายเท่ากันมาเจอกัน
กฎหมายใหม่มาก่อนกฎหมายเก่า กฎหมายพิเศษมาก่อนกฎหมายทั่วไป
ก็ไอ้รัฐธรรมนูลที่กำลังแก้เนี่ยมันใหม่กว่าไงครับ
มันก็เลยต้องมาก่อนรัฐมนูลในมาตราเก่าก็เท่านั้นเองครับ
ไม่ได้มีการขัดแย้งอะไรกันเองเลย
ประการถัดไปครับ ท่านกล่าวหาว่า
ผมนะฮะในฐานะคนเขียนหลักการและเหตุผลเนี่ย
แสดงความคิดซ่อนเร้นว่ามุ่งหมาย
ท่านอ่านชัดๆนะครับในส่วนหลักการและเหตุผล
วงเล็บที่หกที่ผมพูดเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
ผมก็ล้อมาจากรัฐธรรมนูลหกสิบปัจจุบันนี่แหละ
ที่บอกเอาไว้ว่าหากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

แก้ไปแก้ได้แก้เลยไม่ต้องไปทำประชามติ
ก็ผมเห็นความสำคัญครับว่าบทบรรยัติหมวดสองสำคัญ

ก็เลยเขียนลงไปก็ล้อตามก็เท่านั้นเอง

เพื่อบรรยากาศการประชุมสภาจะได้ไปต่อได้

ท่านพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองาม

ท่านจะ กดเทปลองย้อนฟังดู
ท่านใช้คำต่างนานาบอกว่า
ร่างรัฐธรรมนูลนี้ล่วงเกิน
แล้วท่านก็ยกมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าในตัวร่างที่เราทำกันขึ้นมา
มาตราสิบห้า ร้อยสิบห้า ที่เราเขียนแบบนี้ไม่มีอะไรอื่นใดเลยครับ
ก็ในเมื่อข้อเสนอร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมนี้
ต้องการให้ประเทศไทยเป็นสภาเดียวไม่มีวุฒิสภาอีกต่อไป
นั่นหมายความว่าสภาเดี่ยวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นรัฐสภา
เรื่องใดที่เป็นอำนาจของรัฐสภาทั้งหมด
ก็จะมาอยู่ที่สภาผู้แทนรัศดรในฐานะรัฐสภานั่นเอง
แต่ปัญหาของสภาผู้แทนรัศดรคือมันไม่ได้อยู่ตลอดกาลครับ
มันมีวันที่ถูกยุบสภาได้ มันมีวันครบวาระแล้วไปเลือกตั้งใหม่ได้
ทีนี้เหตุบางเรื่องมันอาจจำเป็นจะต้องใช้การประชุมของสภาทันที
รอการเลือกตั้งกลับมาใหม่ไม่ทัน
นั่นก็คือเรื่องอะไรบ้างครับก็สิ่งที่ผมเขียนลงไปนั่นแหละ
นั่นก็คือเรื่องของการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
นั่นก็คือเรื่องของการให้ความเห็นให้การรับรองเรื่องการขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์
นั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎมนเทียนบาน
นั่นก็คือเรื่องของการประกาศสงคราม
เรื่องแบบนี้รอไม่ได้แต่ถ้าวันนั้นสภาผู้แทนราษฎรถูกยุบไป
หรือหมดวาระไปกำลังจะกลับต้องรอเลือกตั้งกลับมาใหม่
จำเป็นจะต้องสร้างความต่อเนื่องของระบบครับ
หลักการพื้นฐานของกฎหมายมหาชนไม่มีอะไรเลยครับ
หลักนี้ก็เรียกว่าหลักความต่อเนื่องของรัฐนะครับ
จะใช้ภาษาฝรั่งเศสให้ท่านหมั่นไส้สักนิดนึงฮะ
หลักการนี้ทั่วไปครับรัฐมีวันหยุดไม่ได้
ดังนั้นเมื่อถึงคราวจำเป็นต้องให้สภามาให้ความเห็นชอบในเรื่องใด
ผมก็เลยออกแบบมาว่าถ้าอย่างนี้เพื่อไม่ให้เกิดศูนยากาศครับ
ก็ให้สภาที่เพิ่งถูกยุบไปหมดวาระไปกลับมาทำหน้าที่ตรงนี้ไปพลางก่อน
เท่านั้นเองครับแล้วเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น บ่อยๆหรอก
แต่ในฐานะผู้ร่างรัฐมนูลที่ดีต้องปิดช่องว่างทางรัฐธรรมนูล
ปิดช่องว่างทางศูนยากาศให้ได้มากที่สุดครับ

พูดถึงเรื่องนี้ว่าท่านกังวลใจว่าจะยอมให้สภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งหมดอายุไปแล้วมาให้ความเห็นชอบในเรื่องสำคัญสำคัญอย่างได้อย่างไร
เฉพาะหลายเรื่องเกี่ยวกับ กรณีของพระมหากษัตริย์
ผมเรียนแบบนี้ครับจริงตอนที่ผมกังวลมากครั้งหนึ่ง
นั่นก็คือ ช่วง ที่ พระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนทรงเสด็จสวรรคต
แล้วจำเป็นที่จะต้องเสนอรายชื่อของพระราชทายาท
ขึ้นครองราชเป็นพระมหากษัตริย์ต่อไป
ผมไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเพราะว่า

กฎหมายมาตรานี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อแก้ไขจุดอ่อน

กำลังจะชี้แจงว่าเราเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นมีสภาอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำหน้าที่นี้ เลยครับเพราะว่า ครับ
ก็เห็นว่ามาตรานี้มันก็แก้ไขได้ถ้ามันมีปัญหาอะไรนะครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ

ผมขออนุญาตข้ามไปประเด็นถัดไปเลยนะครับท่านประธาน
ขออภัยนะครับพอดีมีคนซักถามผมหลายเรื่องต้องค่อยๆชี้แจงทีละท่านไป
อีกท่านหนึ่งครับท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านสมชายแสวงการขออนุญาตเอ่ยนามท่าน
ท่านตั้งคำถามว่าณเวลานี้เรามีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมคาอยู่สองอัน
อันที่หนึ่งอยู่ในขั้นตอนการลงพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์
อีกขั้นอีกร่างหนึ่งคือร่างที่เรากำลังพิจารณาวาระที่หนึ่งในวันนี้ครับ
ผมเรียนท่านแบบนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดรัฐธรรมนูล
หมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูลดูเนี่ย
จะเห็นได้ว่าท่อนของการ ทูลเก้า
ทูลกระหม่อมถวายให้พระมหากษัตริย์ลงพระวินิจฉัยในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนั้น
เขาอนุญาตอนุมัติให้หยิบยืมบางมาตราที่เกี่ยวกับการทูลเกล้าพระราชบัญญัติมาใช้ครับ
นั่นก็คือจะต้องทูลเกล้าภายในกี่วัน
ดังนั้นจะเห็นได้ชัดครับว่าร่างปีรัฐธรรมนูญปีหกสิบเกี่ยวกับเรื่อง
เขียนต่างจากรัฐมนูล สี่สิบ และ ห้าสิบ
เขียนชัดเจนครับว่าทรงมีพระราชอำนาจ ในการ ลงพระพิไทย
โดยมีระยะเวลา เก้าสิบ วัน แต่กรณี หกสิบ นี่ไม่ได้เขียนเลยครับ
แต่เอาล่ะท่านนายกรัฐมนตรีไม่ไม่กล้าที่จะถวายคำแนะนำในเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไร
มันก็เลยเกิดปัญหานะครับที่เกิดมีร่างซ้อนกันขึ้นมาสองอัน
แต่ท่านครับท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านและผู้ชี้แจง
ได้ชี้แจงไปแล้วครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาในทางเทคนิคครับ
เราร่างขึ้นมาเพราะตอนนั้นเนี่ยเรื่องระบบเลือกตั้งยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไป
และถ้าวันนี้ร่างรัฐธรรมนูลที่เกี่ยวกับเรื่องระบบเลือกตั้ง
ได้พระบรมพิไทยมีการลงส่งลงพระบรมพิไทยลงมาประกาศใช้เป็นกฎหมาย
ร่างที่เรากำลังจะเข้าไปต่อไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบเลือกตั้ง
ตามรัฐธรรมนูญที่กำลังจะประกาศใช้นั่นเองไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดครับ
ผมขออนุญาตชี้แจงต่อไปครับท่าน สมชายแสวงการพยายามยกตัวอย่างนะครับ
ของวุฒิสภาชุดแรกตอนนั้นชื่อพฤฒิสภาในปี สองพันสี่
แล้วก็อ้างตำราต่างอ้างคำปารพของรัฐมนูลมา
แล้วก็บอกว่าให้ผมไปนั่งเช็คตรวจสอบประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง
ต้องพูดกันตรงๆครับท่านประธาน เรื่องนี้ กินผมยากนะครับ
ผมสอนเรื่องนี้มาทั้งชีวิตนะ รัฐธรรมนูญสองสี่แปดเก้าเนี่ย
คำปารพที่ท่านออกมาเนี่ย ดูให้ชัดครับ
ปรีดีพนมยงค์ในเวลานั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ครับ
แล้วท่านก็ได้รับการติดต่อประสานงานจากรัฐบาลในเวลานั้น
ว่าต้องการจะทำรัฐมนูญฉบับใหม่ให้ทันสมัย
ท่านปรีดีก็ยืนยันเห็นด้วย
และการการร่างรัฐมนูลตอนนั้น
ก็มีท่านหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทนายกรัฐมนตรีในเวลานั้น
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดแล้วก็ทำการยกร่าง
ปรีดียังให้สัมภาษณ์ในภายหลังครับ
เขียนบันทึกเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชัดเจน

เกิดจากรัฐบาลในเวลานั้นไม่ใช่เกิดจากท่าน
แต่ในเมื่อถ้าเกิดขึ้นมาแล้วท่านก็เห็นว่า
ถ้าประเทศไทยมีสองสภาก็ต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งคู่
เกิดขึ้นมาเพราะต้องการแก้ไขปัญหา
ที่คณะรัศดรเจอมาโดยตลอดและถูกวิจารณ์มาโดยตลอด

นั่นก็คือรัฐธรรมนูลสิบธันวาเนี่ย

พวกหนึ่งเลือกตั้งอีกพวกหนึ่งแต่งตั้ง

คณะรัศดรแอบฮุบอำนาจเอาไว้เองหรือไม่
ก็เลยเป็นที่มาครับว่าปีแปดเก้าแล้ว
อย่างนี้ไปมีสภาที่สองขึ้นมาเถอะ

พฤฒิสภาตอนปีแปดเก้านั้น

ถ้าท่านสมชายแสวงการจะพอมีเวลา
ผมแนะนำว่าให้ไปอ่านวิทยานิพลสองเล่มครับ

และคนนี้ก็ทำงานเป็นนิติกรอยู่ในสำนักงาน

ไปอ่านดูได้ครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร

ท่านตั้งคำถามถึงเรื่องของ
ท่านพลตำรวจตียงยุทธสารสมบัติขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่าน

จริงติดตามท่านมาตั้งแต่สมัยท่านเคยเป็น

ตั้งแต่สมัยผมยังนุ่งกางเกงขาสั้นอยู่เลยครับ
วันนี้ได้เจอท่านในสภาก็เป็นเกียรติครับ
ท่านยืนยันครับว่าคนที่ถูกคอสชตั้งไป
ไม่จำเป็นฮะที่จะต้องเชื่อฟังคสช.
ถ้าเป็นท่านพลตำรวจตรียงยุทธ์ ท่าน
ท่านพลตำรวจตรียงยุทธสารสมบัติผมมั่นใจครับ
ท่านมีเกียรติคุณท่านมีความรู้ความสามารถเต็มที่ครับ
แต่เช่นเดียวกันครับถ้าใช้ตักกะที่ท่านว่ามา
ท่านไม่ต้องกังวลเลยครับว่าบรรดาตุลาการสารรัฐธรรมนูล
มีโอกาสเลือกมาตามร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับนี้สสก็ไปสั่งเขาไม่ได้เหมือนกันครับ
ก็ถ้าคอสชคนเพียงหนึ่งคนสั่งพวกท่านไม่ได้
ไปสั่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระได้หรอกครับ
และยิ่งสำคัญไปกว่านั้นตุลาการสารรัฐธรรมนูล
และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
พวกเขาเหล่านี้มีวาระการดำรงตำแหน่งที่ยาวนานครับ
ปีบ้างเจ็ดปีบ้างแล้วเป็นได้วาระเดียว
การที่มีวาระยาวแบบนี้และเป็นได้วาระเดียว

ไม่ตกอยู่ภายใต้อานัตใดของคนที่เลือกเขามาครับ
คือเลือกแล้วถือว่าตัดสายสดือแล้วไม่ยุ่งกัน
ไม่ต้องตอบแทนบุญคุณใดทั้งสิ้น

เป็นความคิดของท่านอาจารย์อมรจันทรสมบูรณ์ครับ
ศาสตราจารย์ทางกฎหมายมหาชนที่สวคำนูณสิทธิสมานให้ความเคารพ

นี่มาจากอาจารย์อมรจันทรสมบูรณ์

เพื่อนสมาชิก ผู้ทรงเกียรติจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับ

แล้วก็ยังมีกรณีของท่านสมชายแสวงการสว.

แสดงความกังวลครับถึงกรณีที่สส.
จะเข้าไปมีบทบาทในการแต่งตั้ง
ผู้ตรวจการองค์กรอิสระผู้ตรวจการกองทัพ

ไม่ได้เกิดจากความคิดแปลกประหลาดอะไรเลยครับ

องค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรตรวจสอบผู้อื่น
เราก็ตั้งคำถามกลับไปว่าแล้วใครตรวจสอบองค์กรตรวจสอบ
เราต้องออกแบบระบบตรวจสอบองค์กรตรวจสอบเช่นเดียวกันครับ

นี่ต่างหากคือการสร้างความชอบธรรมทางประชาธิปไตย
ให้กับบรรดาองค์กรตรวจสอบ
ต่อไปนี้องค์กรตรวจสอบจะได้
ตรวจสอบด้วยความเป็นกลางและเป็นอิสระ

ขจัดปัญหาเรื่องฝักฝ่ายทางการเมืองเข้าไปแย่งชิง
องค์กรตรวจสอบเพราะแบ่งกันอย่างเท่าๆกัน
และที่สำคัญที่สุดก็ยังมีสารนั่งอยู่ในนั้นด้วย
และที่สำคัญที่สุดครับองค์กรเหล่านี้ก็จะได้อ้างความชอบธรรมทางประชาธิปไตย
มาชนกับพวกสภาที่มาจากการเลือกตั้งได้อย่างสมศักดิ์ศรี
ระบบแบบนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองครับ

ท่านไม่ต้องกังวลใจไปเลยครับว่าประเทศอื่นเขาว่าอย่างไร

ผมยกตัวอย่างมาสักเล็กน้อยครับ

และจะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อไป

ผู้พิพากษาสารสูงมีสิบห้าคน
ประธานหนึ่งผู้พิพากษาอีกสิบสี่

ประธานมาจากสภาแต่งตั้ง

คณะรัฐมนตรีเสนอชื่อครับ
และให้สมเด็จพระจักรพรรดิลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง

หนำซ้ำยังไม่พอฮะสิบห้าคนนี้

แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเลือกตั้งสอสอ

จะต้องเอารายชื่อสิบห้าคนนี้
ไปให้ประชาชน

เห็นไหมครับ เข้าไปขนาดนี้

มีใครบอกไหมครับว่ากระบวนการยุติธรรมญี่ปุ่นไม่ดี
ประเทศญี่ปุ่นล่มสลายไหมครับ

ด้วย ถัดไปอีกครับท่านบอกว่าห้ามสสมานั่งอยู่ในกตหรือกสป.
แม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวจะตกอกตกใจกันหมดผมเรียนท่านแบบนี้ครับ
อีกเช่นเดียวกันฮะ ก็ไม่ได้คิดอ่านเองครับผมก็ไปดูกตทั่วโลกมา
ก็เป็นอย่างเนี้ยเพราะเขาต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเขาจะเอาจุดตรงไหน
เกี่ยวกับสภาผู้แทน อย่างน้อยมันเป็นสัญลักษณ์ของความชอบธรรมทางประชาธิปไตย
แต่สภาผู้แทนไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรเขาครับเพราะเป็นเสียงส่วนนิดเดียวเท่านั้นอยู่ในองค์ประกอบ
ตัวอย่างครับในประเทศฝรั่งเศสครับองค์กรที่ชื่อว่า Conseil Supérieur de la Magistrature
ซี เอส เอ็ม ซี เอส เอ็ม นะฮะ นี่คือกตของประเทศฝรั่งเศสครับ
ประธานาธิบดีก็ส่งคนเข้าไปได้ครับแต่งตั้งไปคนหนึ่งสสก็ส่งเข้าไปได้ครับ
วุฒิสภาก็ส่งเข้าไปได้ แล้วมีใครบอกไหมครับว่ากตประเทศฝรั่งเศสไม่เป็นอิสระ
มีใครบอกไหมครับภาษาประเทศฝรั่งเศสนี่มันห่วยแตกทำงานไม่ได้
เขาก็ยังอยู่ของเขาได้และได้รับการยอมรับนับถือ
เช่นเดียวกันครับสหรัฐอเมริกาผมพูดไปแล้ว
ประธานาธิบดีจากการเลือกตั้งเนี่ยแหละฮะเดโมแครตบ้างริพับลิกันบ้าง
เลือกผู้พิพากษาศาลฎีกาเลยครับ
และทุกวันนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันแต่ก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไร
เพราะองค์คณะผู้พิพากษาสารดีกาสหรัฐเก้าคนตอนนี้
ทุกคนมาจากการเลือกของประธานาธิบดีพรรครีพับลิกันหมดเลยครับ

ก็ยังคงเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกทุกวันนี้
ศาลฎีกาสหรัฐเป็นอย่างไรครับ
เขาก็พร้อมจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบแต่เขาก็ยังคง ดำรงอยู่ในตำแหน่ง
ยังคงตัดสินคดีได้อยู่ต่อไป
เยอรมนีครับต้นตำรับสารรัฐธรรมนูลของประเทศไทยครับ
นี่ชัดเจนเลยครับสภาผู้แทนราษฎรเลือกมาแปดคน
วุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งนะเลือกอีกแปดคน
ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรครับและศาลรัฐธรรมนูญไทยก็ลอกมาจากศาลรัฐธรรมนูญเยอรมัน
ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างโดยสังเขปนะครับที่ผมจะชี้แจงเพื่อให้เห็นว่า
จริงแล้วสิ่งที่ผมยกร่างขึ้นมาในร่างฉบับนี้
ไม่ได้ไปไกลไม่ได้แปลกประหลาดกว่าที่ไหนในโลกเลยครับ
ท่านไม่ต้องมานั่งคิดว่าโอ้โหผมอุตริคิดมาได้อย่างไรครับ

ก็นี่ไงฮะศึกษาความเป็นไปของประเทศเราแล้วมาประยุกต์ใช้กัน
เรียนท่านเพื่อนสมาชิกครับผมได้ยินประโยคหลายครั้งนะครับ
วันนี้จดเอาไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกนับนับดูเนี่ย
อ้างแบบโค้ดประโยคเดียวกันหมดเลยเรื่องการแบ่งแยกอำนาจ
หลักการแบ่งแยกอำนาจที่แท้จริงคืออะไรครับ
ก็ถ้าไม่เชื่อผมผมอ้างตำราอีกก็ได้ฮะ
ตำราของอาจารย์ไพโรธชัยนาม ปรมาจารย์ทางกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ผู้บรรยายกฎหมายรัฐธรรมนูญในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองคนแรก
อีกท่านก็ได้ครับท่านดรเดือนบุญนาค
อดีตเคยเป็นเลขาธิการสภาอดีตก็เคยทำหน้าที่ในงานนิติบัญญัติมาโดยตลอด
ถ้าหาบทความไม่เจอเดี๋ยวจะซีล็อกถ่ายเอกสารไปฝาก
ทั้งหลายเหล่านี้อธิบายตรงกันครับว่าหลักการแบ่งแยกอำนาจ
ไม่ได้หมายความว่าแยกอำนาจกันเด็ดขาดแบบองค์กรใครองค์กรมัน
ไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันเลย
ผมก็ชี้แจงไปแล้วว่าระบบรัฐสภาที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้
ก็แบ่งแยกอำนาจครับแต่นิติบัญญัติกับบริหารก็เกี่ยวข้องกัน
นิติบัญญัติกับบริหารเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ก็ฝ่ายนิติบัญญัติก็ไปเลือกนายกรัฐมนตรีไงฮะ แล้วนาย
และฝ่ายบริหารเกี่ยวไงกับนิติบัญญัติครับ
ก็คอรมอเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่การพิจารณาของสภาได้ไงครับ
นายกรัฐมนตรีมีอำนาจยุบสภาไงครับ

ถ้าท่านคิดว่าต้องแยกกันแบบเด็ดขาดเนี่ยท่านอยากเป็นระบบประธานาธิบดีเหรอครับ

อยากเป็นระบบประธานาธิบดีแบบสหรัฐอเมริกาเหรอครับ

เดี๋ยวองค์กรนั้นองค์กรนี้เข้าไปแทรกแซงต่าง
ก็ไปเปิดบ้างฮะแทรกแซงไปว่าอะไร

แทรกแซงคือการกระทำในลักษณะที่
เข้าไปแล้วบังคับสั่งการให้เขาทำ
หรือเขาทำมาแล้วคุณไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาทำ
แต่สิ่งที่ผมออกแบบกันมาอยู่ในร่างรัฐมนูญฉบับนี้

ที่บอกว่าสอสอไปกลับคำพิพากษาได้
ไม่มีตรงไหนเลยครับที่สสไปสั่งผู้พิพากษาให้พิพากษาตามที่ตัวเองต้องการได้
ระบบการตรวจสอบยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกประการ
เพียงแต่ว่ามีสอสอเข้าไปเลือก
ผู้ดำรงตำแหน่งเหล่านี้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แล้วก็เลือกโดยเฉพาะที่ไม่ใช่ให้เสียงข้างมากผูกขาด
แต่แบ่งฝ่ายค้านกับรัฐบาลเท่าๆกัน
และก็มีตัวแทนจากผู้พิพากษาเข้ามาเท่าๆกัน

ผู้ตรวจการต่างๆที่ผมเสนอมาก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนคำพิพากษาครับ
แล้วก็เข้าไปนั่งอยู่หนึ่งคนในกตกสปไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยผลกระทบกระเทือนอะไรแน่ๆ

สภากลาโหมเกือบห้าสิบคนในทหารทั้งนั้นน่ะ
เอาสสไปนั่งสองคนนี่สภาความมั่นคงประเทศจะกระเทือนเลยเหรอครับ

มีสสไปนั่งในสภากลาโหมสองคนเนี่ย

ท่านถวิลเปลี่ยนศรีขออนุญาตเอ่ยนามท่าน
ท่านพูดบอกว่าความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ไม่ได้วัดกันที่ว่าจะมีสองสภาหรือสภาเดียว
ถูกต้องครับผมเห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์
ความเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่วัดกันที่ว่ามีกี่สภาครับ
ท่านจะมี สี่ห้า สภาแบบท่านเสรีพูดก็ได้
แต่หลักใหญ่ใจความของประชาธิปไตย
ก็โขดคนอื่นอีกก็ได้ครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อผม
ผมโขดอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ก็ได้
อาจารย์ปีดีพนมยงพูดเองครับ
อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ผู้ที่ทำให้พวกเราได้มีการเลือกตั้งสสกันอยู่อย่างเนี้ย
อาจารย์ปรีดีพูดว่าหลักการของประชาธิปไตยคืออำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนชาวไทย
และต้องถือตามมติของปวงชนเป็นใหญ่
และจากหลักการแบบนี้ท่านถึงวิจารณ์ไงครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับไหน
ก็ตามที่เขียนให้สวมาจากการแต่งตั้ง
ถือว่ารัฐมนูลฉบับนั้นไม่เป็นประชาธิปไตย
ท่านเข้าใจคำว่ารวมศูนย์แตกต่างจากผมครับ
ท่านกังวลว่า จะมารวมศูนย์อยู่ที่ผู้แทนราษฎร
แต่ร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมที่เราเสนอไปเนี่ย

สภาผู้แทนราษฎรก็มีอำนาจแต่เพียงตรากฎหมายเหมือนเดิม
และก็แต่งตั้งบุคคลดำรงตำแหน่งเฉพาะบางกรณีเท่านั้น
แต่สภาผู้แทนรัศดรก็ยังคงถูกตรวจสอบโดยองค์กรอิสระ
ยังคงถูกตรวจสอบโดยสารรัฐธรรมนูล
ยังมีโอกาสเป็นจำเลยในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ยังถูกกกตตรวจใบเหลืองใบแดงใบส้ม

ยังมีเหมือนเดิมทุกประการครับ
ผมขอความกรุณาเอาเฉพาะประเด็นที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ไม่ฉะนั้นท่านท่าน อภิปรายขึ้นมาใหม่นะครับ ขอความ
คือบางเรื่องท่านก็รู้เราเป็นนักกฎหมาย นะครับ
บางเรื่องนี่ท่านก็คงไปสามารถอธิบายหรือแก้ไขได้ในกรรมาธิการนะ
คราวนี้หลักบางอย่างที่ ที่ที่ที่ท่านติดใจที่สมาชิกอภิปรายหรือ
ซึ่งเป็นหลักการใหญ่ในท่าน อภิปรายได้ครับ ชี้แจงได้ครับ
นะครับเล็กๆจะไปพูดถึงเลยนะครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่ห้าครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ สิ่งที่ท่านผู้เสนอกำลังชี้แจงเป็นประเด็น ที่สมาชิกรัฐสภาแห่งนี้แหละครับ ครับท่านเห็น ความไม่
ได้ตั้งคำถาม แล้วผมก็คิดว่าตัวท่านผู้เสนอก็กำลังอยู่ในประเด็น
ท่านประธานอาจจะไม่ได้นั่งฟังตลอดเวลาแต่พวกกับผมนั่งฟังเกือบจะตลอดเวลา
แล้วก็ได้ทราบได้ฟังคำถามนั้น ดังนั้นก็ขอให้ ผู้เสนอได้ชี้แจงเถอะครับ
ผมคิดว่าเราก็อีกนิดเดียวจะ เสร็จแล้วครับท่านประธานครับผมก็ให้ชี้แจง นะครับ
แต่ผมเห็นว่าบางประเด็นเนี่ยนะครับมันเป็นความเข้าใจของคน
ซึ่งแต่ละคนก็อย่างคำว่าแทรกแซงนะครับ
เขาว่ามามันก็แล้วแต่ก็คือไม่จำเป็นต้องไปแก้อะไรกับเขานะครับ
บางเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่จำเป็นถึงนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความที่ผมไปไม่เป็นกลางอะไรเลยนะครับ
ด้วยด้วยความเคารพครับท่านประธานผมไม่อยากให้มันบรรยากาศเสีย
มันกำลังจะจบ นะครับผม ทราบครับ แต่ว่าผมแค่ยืนยันกับท่านประธานว่าทั้งหมดตรงเนี้ยที่ท่านผู้เสนออภิปรายเนี่ยนะครับผม ก็ไม่อยากให้ บรรยากาศเสียครับผมไม่ผม
มันก็ใกล้จะจบแล้วแล้วมันก็เป็นการตอบคำถามก็อยากให้มันผ่านด้วยดีครับท่านประธาน
ครับเป็นกลางก็แน่นอนนะครับแล้วก็อย่า อย่าให้เสียเวลาเลยนะครับครับ ครับขอบ
ครับ ผมยินดีครับ ไม่มีอะไรมากครับ เชิญอาจารย์ต่อ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานที่เคารพครับ
พอดีเมื่อสักครู่นี้ผมเพียงแต่ชี้แจงประเด็นที่เพื่อนสมาชิกสักถามครับ
เพราะว่าประเด็นนี้เป็นหัวใจสำคัญเพราะร่างนี้จะผ่านไม่ผ่าน keyword สำคัญคือ
เพราะมีเพื่อนสมาชิกหลายคนคิดว่าเปิดโอกาสให้สสไปแทรกแซง
ครับเชิญนะครับ และเข้าไป สั่งการนะครับ
ต่างๆของบรรดาศาลและองค์กรอิสระได้ขัดกับหลักการแบ่งแยกอำนาจ
ผมเลยต้องชี้แจงเท่านั้นครับท่านประธานครับเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อได้เลยครับ
ผ่านประเด็นนี้ไปได้เลยครับ สุดท้ายครับผมจริงๆแล้วเนี่ย
ผมพยายามจะอธิบาย เอ่อเพิ่มเติมเนี่ยนะครับว่า
เวลาเราบอกเรื่องรวมศูนย์อำนาจต่างๆเนี่ยนะครับร่างที่ผมยกมาเนี่ย
อำนาจไม่ได้รวมอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ รวมศูนย์อำนาจตัวจริงเสียงจริง
นี่คือหัวหน้าคอสชตามมาตราสี่สิบสี่ครับอันนั้นทำได้หมดเลยฮะ
นิติบัญญัติบริหารตุลาการ แต่วันนั้นไม่ได้ยินเสียงใครประท้วงสักแอะเลย
ไม่เป็นไรครับผ่านไป ประเด็นถัดไปครับสุดท้ายครับ
เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่นี่สำคัญสำหรับข้าราชการครับ
ข้าราชการฟังอยู่แล้วจะตกอกตกใจว่ายุบวุฒิสภาไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหน
สิ่งนี้คือท่านพันตำรวจเอกพันตำรวจเอกยุทธกรถามไว้ครับ
ผมเขียนเอาไว้ในร่างนี้ชัดเจนครับว่าหากมีการยกเลิกวุฒิสภาเรียบร้อย
เหลือสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว ข้าราชการของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็โอนย้ายมาอยู่ในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับก็ไม่ได้ไป
ทบกระเทือนต่อสถานะตำแหน่งของบรรดาข้าราชการแต่อย่างใด ทั้งหมดนี้คือการตอบคำถามเบื้องต้นครับท่านประธานครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาตสรุปญัตติสุดท้าย
หลังจากท่านสุทินขังแสงสมาชิกอาวุโสของสภาผู้แทนราษฎร
สมาชิกรัฐสภาอภิปรายครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ